ไงก็ตามนะฮะใจเย็นไว้หน่อย
ใช่ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตาม
เราไม่อยากให้เกิดการโตเถียงกันเป็นคลิปออกมา

ใช่มันจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้
การฆ่ากันได้การทะเลาะเบาะแว้งกันได้
เมื่อวานเรานำเสนอคลิปหนึ่งไปนะครับ
คลิปที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าด่านหน้าด่านทางด่วน
เพราะว่ามีรถเก๋งสีดำลักษณะเหมือนขับปาดหน้ารถที่ติดกล้อง
หน้ารถเขาไว้เนี่ยแล้วก็มีการบีบแต่กัน
เพราะว่ารถเก๋งสีดำจะเข้าซ้ายรถที่ติดกล้องเขาก็บีบแต่ยาวเลย
แล้วก็ทำให้รถทั้งสองคันเกือบชนกันแล้วนะคุณตรงนี้ ใช่
และหลังจากนั้นนะครับก็เจ้าของรถทั้งสองคันทั้งถกทั้งเถียงกัน
คนขับรถคันสีดำก็เดินลงมาจากรถเลย
มาพูดคุยกับคนที่ขับรถที่ติดกล้องหน้ารถไว้นะครับ
ตกลงกันไม่ได้เพราะว่าเป็นการด่ากัน
ด่าทอกันไปมาท้าทายกันเอาลงมาตัวต่อตัวเลยไหมล่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์มันยังไม่จบ

ตำรวจทางด่วนก็ยังไม่มาสักทีนะครับเขาบอกเขาจอดรอกันประมาณ สามสิบ นาที

และสุดท้ายเจ้าของรถคันที่ติดกล้องหน้ารถ
ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้
เจอเหตุการณ์ว่าเจ้าของรถคันสีดำเดินลงมาพูดคุยกับเขา
แล้วก็ถามว่าผมรู้ว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหน
แล้วที่สำคัญเขาก็บอกข้อมูลที่นี่แหละบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
คุณชื่อนี้ใช่ไหม ทีนี้คนรถคันที่ติดกล้องก็ตกใจสิคะ ครับ
ตกใจเจ้าของรถคันที่ติดกล้องเขาตกใจ
เอ้าคุณไปรู้ประวัติผมได้ยังไง นี่มันเรื่องน่ากลัวแล้วนะเนี่ย นะครับ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟังนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
ทำไมรถเก๋งดำเขาถึงรู้แล้วเขาเช็คมาจากที่ไหน
นั่นสิในสังคมก็ถามว่าโอ้โห
คนขับรถเก่งดำไปขุดคุยประวัติของคนขับรถที่ติดกล้องหน้ารถมา ได้ยังไงนะครับ ค่ะ
เราไปฟังความด้านของคนขับรถที่ติดกล้องหน้ารถไว้หน่อย
ก็คือคุณสมบัติสิริมงคลรัฐนะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับคุณสมบัติ
คุณสมบัติก็เปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนขาเข้ามอเตอร์เวย์
มุ่งหน้าถนนพระรามเก้าก่อนถึงด่านเก็บเงินศรีนครินทร์
หลังจากเขาบีบแต่เตือนลักษณะคือบีบแตรยาวเลยฮะ
เขาก็รู้ว่าเขาบีบยาวเหมือนกันเพราะกลัวเกิดอุบัติเหตุ
จากรถเก๋งสีดำเปลี่ยนเลนกระทันหันและไม่ยอมให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย
จากนั้นฝ่ายของรถเก๋งสีดำก็พยายามขับประกบ สองถึงสาม ครั้ง
ก่อนที่จะปาดแล้วก็ต้องจอดกันทั้งสองคันนะครับ
แล้วคนขับเก๋งดำก็พูดจาไม่ดีใส่
แล้วก็โทษว่าเขาเป็นฝ่ายผิดโทษว่าคุณสมบัติเป็นฝ่ายผิด
ไม่มีน้ำใจนะฮะขับรถไม่ยอมให้เข้าเลนอะไรอย่างนี้ครับ
ทั้งที่คนขับรถเก๋งดำเขาบอกว่าเขาเปิดไฟแล้ว
แต่คุณสมบัติก็ยืนยันนะบอกว่าคุณไม่ได้เปิดไฟ
ผมมีกล้องจากหน้ารถเดี๋ยวผมเอาเป็นหลักฐานให้คุณดูเอาไหม

แล้วก็เลยตัดสินใจครับแจ้งตำรวจแล้วก็รอตำรวจกันอยู่ประมาณ สามสิบ นาที

คู่กรณีคือคนขับรถเก๋งดำเดินมาหา
แล้วก็มาเผยประวัติของคุณสมบัติ
ให้คุณสมบัติรู้ว่าคุณสมบัติชื่อนี้นามสกุลนี้

คนขับรถเก๋งดำมารู้ประวัติของเขาได้ยังไง
แต่ก็ยอมรับว่าตอนนั้นคือกลัวมากนะ
เพราะไม่รู้ว่าจะถูกคู่กรณีคนขับรถเก๋งดำ
ทำอะไรนอกเหนือไปจากนี้หรือเปล่า
ก่อนที่คนขับรถเก๋งดำจะ กลับขึ้นไปที่รถ

ตัวคุณสมบัติก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
กับตำรวจทางด่วนเพื่อเป็นหลักฐาน
เผื่อเกิดอันตรายกับตัวเขานะครับ

คือแบบเดินมาแล้วมาแบบมาโวยวายหาเรื่องเลย

แทนที่เขาจะจากออกใช่ไหมครับ

พอไม่จากเนี่ยผมก็อาจจะผมก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ยิน
เพราะว่าบางคนก็เปิดเสียงเสียงเพลงดังในรถหรืออะไรก็ตามนะครับ
ผมก็เลยมีการบีบแต่ยาวเพื่อจะให้เขารู้
แต่ระหว่างนั้นเขาก็ยังประกบข้างขวาผมอยู่ตลอด
เขาคงทนคือเขาคงรอไม่ไหว
เพราะว่ามันนานมากแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มา
เขาก็เดินย้อนกลับมาที่รถผมซึ่งผมนั่งอยู่ในรถ
แล้วก็มาพูดจาในลักษณะ
คือมาดึงเข้ามาบอกเราได้เลยว่าผมชื่ออะไร
นามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน
ในลักษณะคมขู่ผมว่า
สามารถที่จะไปถึงบ้านคุณได้อะไรประมาณนี้

ซึ่งดึงข้อมูลเราขึ้นมาได้ภายในครึ่งชั่วโมงที่เกิดเหตุ

เป็นคลิปที่เกิดจากคุณสมบัติท่านนี้แหละ

แต่ทีนี้ครับต้องมาดูอีกฝากฝั่งหนึ่ง
เพราะว่าเจ้าของรถเก๋งคันสีดำ
เขามีการโพสต์ในโลกโซเชียลเหมือนกัน

เขาแฮชแท็กอีกมุมลองดูครับ
เขาก็อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ผมขับรถไปทำธุระที่นนทบุรี

ซึ่งผมก็ได้ลืมเปิดสัญญาณไฟ

แต่รถคู่กรณีได้บีบแตร่ไล่ยาวก่อนที่จะแซง

และก็พยายามเบียดกันอยู่สองสามรอบ

ว่าคนขับรถเก๋งดำหรือคุณอาทิตย์

แต่ในอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งของคุณอาทิตย์

พยายามจะเบียดรถของเขาเหมือนกัน
ทำไมไม่ชะลอความเร็วกันบ้าง
สุดท้ายนะฮะก็มีการบีบแตรลากยาว
จนเกิดความไม่พอใจซึ่งกันและกัน
และยังมาด่าผมว่าไอ้นู่นไอ้นี่อีกนะฮะ
เป็นสัตว์มากมายเนี่ยนะครับ
แล้วก็ใช้คำไม่สุภาพกับผม

ผมก็รับคำท้าของคุณสมบัติเหมือนกัน
เพราะคุณสมบัติเขาเที่ยวเอาคลิป

แล้วก็จะไปโชว์คนนู้นคนนี้เหมือนกัน

เดี๋ยวจะเอาคลิปลงโซเชียลให้หมดเลย
ตัวคุณอาทิตย์บอกผมก็รับคำท้า

เพราะเดี๋ยวผมก็จะแฉคลิปทั้งหมดเหมือนกัน

นี่แหละมันก็เลยทำให้เป็นที่มาของอีกคลิปหนึ่ง

เพราะว่าคุณเล็กหรือว่าคุณอาทิตย์
คนที่ขับเก๋งดำเขานั่งคันในรถนั้นน่ะ
เขาก็มีตัวเขามีภรรยาแล้วก็มีลูก

ดูทั้งสองด้านดูทั้งสองฝั่งนะครับ

ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดจากฝั่งของคุณอาทิตย์
ใช่ค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชม

บอกว่าอยากให้เรื่องนี้มันจบไปได้แล้ว

เพราะว่าเป็นเหมือนกับการแก้ตัวค่ะ

จะรู้ว่าผมไม่ได้ข่มขู่อะไรเขาเลย
แต่ทีมข่าวเราก็อยากรู้ไงคะ
ว่าต่อให้ไม่ได้ข่มขู่แต่คุณไปรู้ประวัติ

เอาประวัติเข้ามาคุณตั้งใจอะไร

บอกว่าผมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายรถมือสอง
ผมก็รู้ได้ว่ารถคันนี้เลขเครื่องเลขอะไร
ครอบครองเป็นใครอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองไม่มีอะไร

เขาบอกว่าผมมีกรุ๊ปไลน์เอาไว้เช็คข้อมูลเบื้องต้น
แล้วก็ย้ำว่าไม่ใช่เว็บของกรมการขนส่งทางบกด้วย
ครับเรื่องนี้ก็ต้องดูว่ามีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
หลังจากนั้นจะต้องทำอะไรกันต่อนะครับ
เพราะถ้าถามในฝั่งของคุณเล็กอาทิตย์เนี่ย
เขาก็บอกว่าผมจะไม่เสียเวลาคุยกับคุณสมบัติอีกแล้ว
ผมจะไม่ขอโทษด้วยนะครับ
ต่างฝ่ายต่างจะแฉกันใช่ไหมได้เดี๋ยวผมก็ลงคลิปบ้าง
แล้วก็เป็นการลงคลิปไปจริงนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะ